มีเรื่องของแก๊งเงินกู้โหดนะครับ

ตบโชว์เย้ยกฎหมายชนบุรี

อย่ายุ่งอย่ายุ่งมันเป็นเรื่องของเงิน มึงพอพอกันพอกันคุยพอแล้วลุกขึ้นมาคุย พอแล้วลุกขึ้นมาคุยกูพูดแล้วไง พูดแล้วไงพอแล้วลุกขึ้นมาคุย พูดแล้วไง พูดแล้ว ไง กู ว่าไงกูบอกว่าเรื่องเงินว่าไงถาม เงินกูว่าไง เงินกูว่าไง เอาเงินมาเยอะแล้วโกงกูเหรอ ถาม อย่ายุ่งนะคะถ้าอย่ายุ่งนะ เอาเงินไปเยอะ และท้าทายด้วย เฮ้ย

ผู้หญิงคนหนึ่งก็ถูกอีกสองคนทำร้ายร่างกายนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้ที่โพสต์

แห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนะ
กลางสายตาของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ริมหาด
คนที่ลงมือทำร้ายเขาเนี่ยไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย
แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยกล้าเข้าไปห้ามด้วย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ได้เจอกับสาวที่ถูกทำร้ายในคลิป
เธอเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว
แต่ว่าเพิ่งมีการนำมาแชร์กันในโลกโซเชียล
วันนี้เธอกับครอบครัวก็ไปพักผ่อนกันที่
วันนั้นนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมเนี่ย
กับครอบครัวไปพักผ่อนที่หาดหลังบ้านสุขาวดี
ตำบลนาเกลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ตอนกำลังนั่งเล่นอยู่บนรถจักรยานยนต์ริมชายหาด
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่เป็นคนทำร้ายเนี่ย
ซึ่งปกติก็รู้จักกันอยู่เข้ามาทางด้านหลัง
แล้วก็ปิดตาเลยนะแล้วก็ลากเธอลงจากรถจักรยานยนต์
ทุบตีทำร้ายร่างกายตามที่เห็นในคลิป
โดยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เธอกับพี่สาวมีความจำเป็นต้องใช้เงิน
ก็เลยติดต่อขอกู้เงินกับคนที่รู้จักกัน
ที่ชื่อว่านางสาวเปิ้ลแล้วก็เห็นนางสาวเปิ้ลเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กปล่อยเงินกู้ออนไลน์ทั่วประเทศ
กับพี่สาวก็ไปกู้มาคนละสามพันบาท
แต่มีข้อตกลงนะกู้คนละสามพันบาทนะ
คุณเขียนมาสอนแต่ข้อตกลงในการใช้เงินเนี่ย
คือต้องจ่ายดอกเบี้ยคนละ๑๕๐๐บาททุก๓วัน
จนกว่าจะคืนเงินต้นครบ
เงินต้นสามพัน ทุกสามวันคุณต้องเสียดอกเบี้ยพันห้า ดอกเบี้ยพันห้า
เขาจ่ายมาแล้วตั้งห้าหกงวดนะคะใช่
ดอกเบี้ยมาแล้วมันเกินเงินต้นไปเยอะมากแล้ว
มันทบต้นทบหลอกจนแบบคือไม่ไหวจะเคลียร์นะจนที่สุดแล้ว
คือทั้งสองคนนี้เขาก็ยอมรับว่าเขาร้อนเงินดอกสูงเขาก็เอาอะอ่า
รู้ว่าเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบแต่เขาก็ต้องใช้เงินไง
ไม่ไหวแล้วก็เลยขอเคลียร์กับเจ้าหนี้เพื่อจะได้จบ
ก็บอกกับนางสาวเปิ้ลที่เป็นเจ้าหนี้ไปว่าขอเคลียร์ยอดทั้งหมดได้ไหม
จะจ่ายทั้งต้นทั้งดอกเลยเอาในส่วนของเธอกับพี่สาวอะ
เอาให้ครบทั้งหมดเลยซึ่งฝ่ายเจ้าหนี้บอกว่า
เงินที่ต้องจ่ายทั้งหมดจำนวน เก้าพันแปดร้อย บาท
หลังจากนั้นเจ้าหนี้ก็เริ่มทวงถามแล้วนะเธอก็ได้นัดเคลียร์
วันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นวันเงินเดือนของพี่สาวออก
ปรากฏว่าทีนี้เงินไม่ได้ออกตามกำหนดก็ขอเลื่อนจ่ายเงิน
แต่ยืนยันว่าจะจ่ายแน่นอนมีการแชทมีการพูดคุยกัน
ระหว่างนั้นก็ต่อรองกันด้วยขู่ไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุที่ถูกทำร้ายนะครับทั้งที่วันนั้นนางสาวเปิ้ลพาพวกมาทำร้าย
ต่อหน้าลูกชายวัยหกขวบของเธอด้วยนะหลังเกิดเหตุ
ด้วยความเป็นคนที่รู้จักกันเธอบอกว่าเธอไม่คิดเอาเรื่องนะ
รวมถึงก็เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวด้วยไม่อยากมีเรื่องด้วย
กลัวจะตามมาทำร้ายอีกยอมเจ็บตัวคนเดียวก็ได้
แล้วก็หาเงินมาใช้หนี้จนครบหมดแล้วคือเรื่องนี้จบหมดแล้ว
กระทั่งเมื่อวานนี้ตำรวจมาหาที่บ้านแล้วก็เปิดคลิปนี้ให้ดู
แล้วก็เชิญตัวมาสอบถามมาให้ข้อมูลเธอเองก็ตกใจ
เพราะไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
คือส่วนตัวเนี่ยยอมรับว่าไม่อยากเอาเรื่องตั้งแต่ต้น
เพราะตั้งแต่พฤษภาคมใช้เงินใช้หนี้หมดแล้ว
แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องดำเนินการทางกฎหมาย
ทวงเรานี่แหละเราก็อธิบายให้เขาฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือแต่คือเขาไม่คุยแล้ว เขาก็บอกว่าตกลง ไม่มีใครรับผิดชอบใช่ไหม โอเครู้เรื่อง แล้วก็ไม่
ได้คุยกันอีกแล้วก็มาเป็นตามคลิปเลยอะค่ะลูกก็นั่งมองแล้วก็ร้องไห้แล้วก็เลยวิ่งไปหาแฟนกับแม่ที่ทะเลบอกว่า
มีคนมาตีแม่เลือดอาบแล้วแม่กับแฟนก็เลยวิ่งขึ้นมา
แต่ว่าเขากลับแล้วคนแถวนั้นก็มี
แต่ว่าคือเขาบอกว่าไม่ต้องมายุ่งพวกมึงไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องแบบไม่ต้องเข้ามายุ่งอะไม่ต้องห้าม
ขอบคุณคุณตำรวจมากที่ให้ความใส่ใจค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นคลิปปุ๊บเขาก็ตามไปตามเราที่บ้านเลย
มันก็มาถามว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตอนแรกก็ตกใจไม่เคยเห็นคลิปเพิ่งจะเห็นเมื่อวานเหมือนกัน
ทีนี้พฤษภาคมที่เกิดเหตุ
เมื่อวานตำรวจมาหาที่บ้านบอกผู้เสียหายต้องมาให้ข้อมูลหน่อยต้องดำเนินคดี
เรื่องนี้นะครับพันธุ์ตำรวจโทสมัยสมจิต
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพบังละมุงนะครับ
บอกว่าคลิปนี้มันแชร์กันในโลกออนไลน์
ตำรวจเห็นก็เลยไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ให้ผู้เสียหายมาร้องทุกข์แจ้งความเอาไว้แล้ว
ตอนนี้ได้รวบรวมหลักฐานออกหมายจับคนก่อเหตุแล้วนะครับ
ก็คือนางสาวอุ่นเรือนขยันธรรมอายุสามสิบสามปี
หรือว่านางสาวเปิ้ลที่เป็นเจ้าหนี้
กับนางสาวนิชาพาเป๋าปองสุกหรือว่าไฟล์อายุสามสิบเอ็ดเหมือนกัน

กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้จะนานหลายเดือนแล้ว

แต่ตำรวจบอกว่านี่เป็นการกระทำที่อุกอาจ

เบื้องต้นดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องการทวงถามหนี้ก่อน
แล้วก็เรื่องของทำร้ายร่างกายด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ก็จะขยายผลไปยังแก๊งเงินกู้นอกระบบแก๊งนี้ด้วย
แล้วก็ฝากถึงผู้เสียหายรายอื่นที่ถูกแก๊งนี้ ทำร้ายร่างกาย
หรือว่าปล่อยเงินกู้ด้วยดอกเบี้ยโหด
ทวงหนี้โหดเนี่ยมาร้องทุกข์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ที่สพบังละมุงจังหวัดชนบุรี
แต่ดีนะคะที่ตำรวจเขาเห็นคลิปภาพถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นนานแล้ว
แต่ตำรวจตามให้ตามเรื่องให้นะคะ
ยังไงก็ต้องเอาผิดนะคะ